วันนี้หลายคนอาจจะทำงานวันสุดท้าย แต่ขณะเดียวกันนะคะ ครับ
ก็มีทยอยทยอยเดินทางกันไปล่วงหน้าแล้วแต่ว่าวันที่คาดว่า
จะมีการเดินทางมากที่สุดก็วันนี้พรุ่งนี้ล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดูเส้นทางกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
การเดินทางที่ถนนมิตรภาพประตูสู่ภาคอีสานเป็นแบบนี้นะคะ
ในวันนี้ค่ะบางช่วงใกล้กับทางแยกหลักรถก็จะหนาแน่นหน่อย
ชะลอความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ตรงแยกตลาดแคร์อำเภอโนนสูงนครราชสีมาขาประจำค่ะ
ตรงนี้นะคะรถก็จะหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้า
เพราะว่าจุดนี้ก็จะมีจากเส้นทางอื่นๆมาจากหลายจังหวัดที่มุ่งหน้าไป
ยังภาคอีสานจังหวัดต่างก็จะมาสมทบกัน
ก็คาดว่าคืนนี้นะคะ คืนนี้เนี่ยคนก็จะเริ่มออกกัน อ่า
เพราะว่าเริ่มหยุดกันแล้วก็จะรถหนาแน่นเพิ่มขึ้นตรงจุดนี้ค่ะ
ฉะเชิงเทราค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่เชื่อมโยงไปหลายจังหวัดในภาคอีสาน
ผ่านเส้นสามศูนย์สี่ต้องบอกว่าคึกคักตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ตรงจุดตัดแยกบางพระซึ่งตรงนี้ กาดอกจันไว้หน่อย
เป็นช่วงก่อสร้างสะพานข้ามแยกรถจะติดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
มีการก่อสร้างบนถนนตำรวจเนี่ยเขาช่วยด้วยการกำหนดเส้นทางเสริม
เลี่ยงรถติดให้ใครที่จะไปอำเภอพนมสารคาม
หรืออำเภอแปลงยาวก็สามารถเลี้ยวขวาตรงสามแยกหัวเนินนะคะ
ก็จะวิ่งต่อไปจนถึงถนนสาย สามสามหนึ่ง แยกวังเย็น อำเภอแปลงยาวได้เหมือนกัน
ตรงนี้รถติดหน่อยนะคะมีการ ก่อสร้างค่ะถนนสายเอเชียค่ะครับ
ก็จะผ่านสะพานต่างระดับบางปะอินอายุทยานะคะ
จุดนี้ไปได้ทั้งสองทางก็คือภาคอีสานและภาคเหนือ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสองถนนผนโยธินตรงนี้จะเป็นจุดที่รถมาเจอกันนะคะ
แล้วชะลอตัวรถจะเยอะก็ใช้ความเร็วได้ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนเส้นทางผนโยธินหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสี่
ตรงวังน้อยอายุทยาระยะทางสามกิโลเมตรตรงนี้ก็เปิดเลนพิเศษ
หลีกเลี่ยงเส้นทางที่กำลังซ่อมสร้างอยู่ค่ะ
วันนี้ตอนเย็นจนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ก็จะหนาแน่นนะคะ
เพราะว่าเริ่มเดินทางกันเป็นวันที่หยุดแล้วก็ได้ออกเดินทางกันนะคะ
สำหรับน่าจะเป็นการเดินทางล็อตสุดท้ายของสงกรานในการเดินทางออกนะคะ
ต้องไปกันแล้วค่ะไปดูเส้นพระรามสองกันหน่อย
เส้นที่หลายๆคนก็ต้องคิดเยอะๆเลยนะคะ มุ่งหน้าลงใต้ว่าเป็นเส้นลงใต้
แล้วก็ช่วงปกติก็หนักอยู่แล้วนะคะ
ก็ไปสำรวจมาเมื่อช่วงบ่ายสามโมงนี่เองคุณผู้ชมค่ะ
เป็นแบบนี้ค่ะสภาพแน่นแล้วนะ แน่นแล้วตรงช่วงกมที่สามสิบสาม โอ้โห
นี่สักหกโมงเป็นต้น ไปนึกภาพไม่ออกนะ นี่ ใช่แต่เขาบอกว่าจะแน่นประมาณสามกิโลนะ
ติดแบบนี้ค่ะประมาณสามกิโลประมาณกมที่สามสิบสาม ครับ
รถก็จะหยุดนิ่งเป็นบางช่วงจนไปถึงกมที่สามสิบหก
แล้วหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นคล่องตัวขึ้นค่ะ
รีบไปนะคะใครจะใช้เส้นทางนี้มีรายงานสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะคะ
ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง
ครับ มีผู้บาดเจ็บ สองร้อยแปดสิบเจ็ด รายเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ศพค่ะ
อุบัติเหตุเกิดสูงสุดที่จังหวัดพัทธลุงนะคะคุณผู้ชม สิบสี่ ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดตอนนี้เป็นปทุมธานีเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย
ครับ เนี่ยค่ะบาดเจ็บสูงสุดก็อยู่ที่พัทลุง สิบแปด คนด้วยกัน
สาเหตุอันดับแรกก็คือขับเร็วค่ะ สามสิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ขับตัดหน้ากระชั้นชิด ยี่สิบสี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดื่มแล้วขับ สิบห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปีนี้สสสรณรงค์นะคะ ไม่ใช่ว่าเมาแล้วขับนะคะ
ดื่มแล้วอย่าขับเลยนะคะ ดื่มแล้วอย่าขับอันนี้เพื่อความปลอดภัยจริงๆค่ะ อืม